หมูเถื่อนไม่ใช่เรื่องใหม่
หมูเถื่อนไม่ใช่เพิ่งรอบนำเข้ามาเมื่อเร็วนี้
แต่ทำกันมานานแล้วครับ
หมูเถื่อนมันทำลายวงจรธุรกิจ ของคนเลี้ยงหมูรายย่อยมาเยอะแล้ว
มาจนถึงวันนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเพราะนายกทนไม่ได้
นายกก็มีข้อสั่งการออกลงสั่งการต้องจัดการให้เด็ดขาด
วันนี้ก็มีข่าวอีกว่านายกเลิกทนขีดเส้นตายฟันหมูเถื่อน
ฉะนั้น การดำเนินคดีกับเรื่องหมูเถื่อนซึ่งตอนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
มีคำถามตามมาหลังจากที่นายกออกปากสั่งการเร่งรัด ว่ามาถึงวันนี้

ทำไมผลการสอบสวนคดีหมูเถื่อนมันมันจึงช้า
มันจึงช้าไม่ทันใจอย่างที่นายกสั่งการปัญหาอยู่ตรงไหนครับ

คดีหมูเถื่อนเนี่ยครับ ดีเอสไอ เรารับคดีพิเศษ
ก็จะเป็นเป็นของที่อยู่ที่ท่าเรือซึ่งซึ่งยังไม่ออกไปแหล่งใดนะครับ ครับ
ก็จะมีกลุ่มสิบบริษัทเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ทั้งหมดสิบลายนะครับก็ยังเหลือที่จะมอบตัวนะครับอีกสองลายในสัปดาห์หน้านะครับ
อันนี้คือการดำเนินงานกับตัวผู้กระทำผิด
ทีนี้จะบอกว่ามีความล่าช้าไหมเราทำมาสี่เดือนนะครับ
ก็สามารถที่จะ แจ้งข้อหาให้กับผู้ต้องหาจำนวนหลายรายแล้วครับผม
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะสรุปสำนวนส่งฟ้องยังครับคืออย่างนี้ครับ
ณวันนี้นะครับ เราเพิ่งประชุมคณะพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็จะมีอยู่คดีหนึ่งนะครับเราจะแยกสำนวนออกเป็นสิบสำนวน
สิบบริษัทนะครับโดยมีหนึ่งสำนวนเนี่ย
ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
เจ้าที่รัฐคือจากกรมศุลกรนะครับ แล้วก็กรมปศุสัตว์นะครับ
ซึ่งสำนวนอันนี้นะครับก็จะมีกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะครับ
โยงใยไปเยอะมาก เราก็เลยจะส่งสำนวนให้กับปปช.
ในวันศุกร์นี้นะครับอืมที่จะให้ปปชเอ่อ
ดำเนินการในกลุ่มของเจ้าที่รัฐที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับเจ้าที่รัฐครับ ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐที่เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นกลุ่มใหญ่ ทีนี้ที่เป็นเอกชนเนี่ย
ที่ได้ยินว่ามีตั้งแต่ชิปปิ้ง รายเล็กรายกลางรายใหญ่
อันนี้พอแยกประเภทมาได้ไหมครับว่าร้อยกว่าตู้ที่ไปจับของกลางได้เนี่ย
เป็นของใครเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็อย่างนี้นะครับ
ในสิบบริษัทเนี่ยก็จะนำเข้าตั้งแต่บางบริษัทหนึ่งตู้สองตู้
บางบริษัทสามสิบตู้ บางบริษัท สี่สิบตู้
มันก็จะคละกันไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของชิปปิ้ง
ที่เป็นบริษัทนำเข้าเนี่ย
จะมีตัวการอยู่เบื้องหลังอีกนะครับซึ่งเรา
เราสามารถที่จะดำเนินการได้สองสองคนแล้วนะครับตัวการนะครับ
มันจะสาวถึง คนเขาสงสัยว่ามันจะสาวถึงรายใหญ่ไหม ถึงไหม
รายใหญ่อย่างอย่างสองพ่อลูกที่เราจับมาเนี่ยครับ
ก็เป็นรายใหญ่นะครับที่ที่นำเข้าเข้ามาทั้งหมดสามสิบสามตู้นะครับ
แต่แต่เขาเคยนำเข้ามาแล้วเนี่ยจำนวนมากนะครับ

ไอ้ตู้ที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเขาให้การไหมว่าที่เขานำเข้ามาได้เนี่ย
เขาต้องไปจ่ายเงินให้ใครฝ่ายไหนยังไงถึงนำเข้ามาได้โดยปลอดโปร่ง
ก็อย่างนี้ครับในสำนวนแรกครับที่เราส่งปปชนะครับ
ก็ในกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีการนำเข้ามาเนี่ยประมาณเอ่อ
ที่ที่สำแดงเป็นโพลิเมอร์นะครับเจ็ดพันตู้นะครับที่ออกไป ครับ
นะครับแล้วกลุ่มนี้ก็ที่เขาให้การมา
ก็จะมีเจ้าที่รัฐนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ก็สามารถที่จะนำตู้ออกไปได้นะครับอันนี้
ก็เราต้องไปพิสูจน์ว่าไอ้ตู้ที่ออกไปแล้วเนี่ย
มันเป็นสินค้าอะไรนะครับซึ่งซึ่งในกลุ่มกลุ่มแรกอะ
ที่ส่งปปชไปเนี่ยเขาเคยถูกจับกลุ่มนะครับ
ที่ตำรวจจับกลุ่มนะครับที่นาสาครเนี่ย
เขาอ้างว่าเป็นโพลิเมอร์นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ย
ก็คือเป็นปลาโทษทีครับเป็นหมูครับเป็นหมูครับ
อ่าเป็นหมู แล้วก็บางกลุ่มครับบางกลุ่มเนี่ย
อ้างว่าเป็นปลานะครับแล้วก็เปิดออกมาก็เป็นเป็นหมูนะครับ
อันนี้ ออกไปแล้วครับผม ครับ มีมี มีข้อมูลไหมว่า
ทำไมเขาถึงเขาถึงเอาหมูเข้ามา มันกำไรมันมากไหม
อุตส่าห์ มีค่าเดินทางค่าจ่ายค่าโน่นค่านี่
แล้วยังนำเข้ามาแล้วยังมีกำไรอีกอันนี้เขาให้รายละเอียดไหมครับ
คืออย่างนี้ครับช่วงปีหกสี่หกห้าเนี่ย
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกิดโรคระบาดหมูในประเทศไทยนะครับ อ่าใช่
ก็มีความต้องการหมูมากนะครับก็มีการนำเข้ามา
แล้วถามว่าเขาได้อะไรบ้างคือกิโลนึงเนี่ยนะครับ
เนื่องจากเครื่องในสัตว์เนี่ยต่างประเทศเขาไม่กินนะครับ ก็ส่งมาที่ประเทศไทย ครับ เขา ไม่กิน อ่าฮะอ่า
กิโลนึงเขาจะได้ประมาณกิโลกำไรประมาณหนึ่งร้อยบาท

โอ้โหถ้า มีเป็นพันพันตันเนี่ยคูณเข้าไปเนี่ย โอ้โหมหาศาลนะ ซึ่งครับ
ครับที่ที่เราจับกลุ่มหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้เนี่ย
ก็จำนวน สี่จุดเก้า ล้านกิโลกรัมนะครับ

ที่ออกไปแล้วเนี่ย สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ตู้ ซึ่งเราจะต้องพิสูจน์ว่า
ที่เขาสำแดงเป็นปลา แล้วก็สำแดงเป็นโพลิเมอร์เนี่ยมันคือ
มันคือหมูนะครับที่เราต้องพิสูจน์
ครับ โทษตามกฎหมายเนี่ยแรงไหม

มันมีการสำแดงเท็จนะครับสำแดงเท็จของ

ครับอันนี้คือโทษอัตราโทษนะครับ
ถ้าเป็นเจ้าที่ฆาตการเกี่ยวข้องก็เป็นอำนาจของปปชครับที่จะดำเนินการสอบสวนครับ
เราถึงได้ส่งเรื่องนี้ไปให้ที่ปปชดำเนินการต่อครับ อืม
เขาชี้เบาะแสล่ะว่าที่เขานำเข้ามาได้เพราะมีข้าราชการเกี่ยวข้อง
แต่ว่า พฤติกรรมเป็นยังไงนำเข้ามายังไงอะไรยังไงเนี่ยทำไมไม่เปิดตู้
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยใครอยู่เวรใครเข้าเวร
อันนี้เป็นเรื่องของปปช ใช่ครับที่อยู่ในสำนวนครับครับผม
ไม่เกี่ยวกับค่าราชการ ใช่ครับพวกในทุนนะครับที่นำเข้ามาครับ
ส่วนข้าราชการก็ทางปปชดำเนินการต่อครับ ถ้าเขาตัดตอนกัน
สมมุติว่านายทุนรายใหญ่เป็นคนลงทุนเงินขนาดนี้นะ
แล้วเขาตัดตอนเขายอมรับผิด คนที่รับจ้างมาเนี่ย
แล้วไม่ถึงนายทุนเนี่ยเออแล้วจะทำยังไง
คืออย่างนี้ครับ ในการในการดำเนินการสั่งของเข้ามาเนี่ย คือคนที่ส่งเงินที่แท้จริงก็คือในทุนครับ
เราได้ร่วมมือกับปปงในการสืบสวนทางการเงิน
ในเงินที่ส่งออกจากประเทศไทยเนี่ยไปสู่ ผู้จำหน่ายในต่างประเทศนะครับ
มันจะมีเส้นทางการเงินอยู่แล้วครับเราก็สามารถที่จะรู้ตัวผู้กระทำผิดได้ครับ
ณวันนี้ก็เห็นเป็นข่าวแพลมๆกันออกมาแล้วคำถามคือ
จะสาวถึงตัวไหม จะถูกตัดตอนไหม จะถึงตัวไหมเท่าที่ท่านประเมินดู
ก็มันจะมีอยู่ในสำนวนแรกที่ส่งปปชครับ อันนี้ครับจะจะจะถึงตัวการใหญ่ ๆ ด้วยครับ
อืม อืม โทษถึงขั้นติดคุก
อัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปีครับแต่ทีนี้นะครับเขาก็จะแบ่ง ต่างกรรมต่างวาระกันครับ
การนำเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้นำเข้ามาครั้งเดียวครับเขานำเข้ามาสองตู้บ้างสามตู้บ้างก็จะมีโทษเนี่ยต่างกรรมต่างวา
ก็คูณเข้าไป สมมุติกรรมหนึ่งห้าปี ห้ากรรมก็ห้าคูณ
ครับผม สมสมมุติอย่างนั้นนะ ครับผม
ตอนนี้ กระบวนก ฮะเชิญฮะ แล้วทีนี้
แล้วตอนกระบวนการของความผิดอันนี้เป็นความผิดที่เป็นมูลฐานปปงด้วยก็จะมีการยึดทรัพย์ด้วย

ครับซึ่งซึ่งในเคสแรกเนี่ยที่ของปปงทำนะครับ
ยึดทรัพย์กลุ่ม นำเข้าหมูเถื่อนไปแล้วห้าสิบสามล้านนะครับ
ครับที่ที่ปปงออกคำสั่งเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกาครับ
ทำคดีร่วมกันเนี่ย ทำคดีร่วมกันเนี่ย
น้ำหนักมันจะอยู่กับใครในการตัดสินใจมากกว่า
คืออย่างนี้ครับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดำเนินคดีอาญานะครับ
ดำเนินคดีอาญาเนี่ยผู้ต้องหาที่ตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว แจ้งข้อหา
ซึ่งเกี่ยวกับพรบศุลกากรซึ่งมีความผิดมูลฐานเนี่ยปปงก็เป็น
เนินการดำเนินการทางแพ่งในการยึดทรัพย์ของกลุ่มผู้กระทำผิดครับผม ครับ
หมูเถื่อนที่ยึดได้เป็นโบกี้โบกี้เป็นร้อยโบกี้เนี่ย เอาไปทำอะไร
พอเป็นของกลางแล้วเอาไปทำอะไร
คือตอนนี้มันเป็น อำนาจของประสุทธิ์นะครับที่ต้องนำหมูเถื่อนพวกนี้ไปทำลายนะครับ
มันเป็นกฎหมายโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าเอ่อหมูเนี่ยนำเข้ามาหนึ่ง
ที่ต้องเอาหมูเนี่ยไปทำลายนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำลาย
แล้ว แล้ว แล้วถ้า ถ้าเขาไม่ทำลายและลักลอบเอาไปขายเนี่ยหน้าที่ใครไปตาม ได้ทำลาย ไปแล้ว ครับ ยี่สิบเอ็ดตู้ครับ

เราทางประสุทธิ์เนี่ย
ตั้งคณะทำงานขึ้นมาหลายฝ่ายนะครับ

ในการที่ทำลายครับไปฝังกบนะครับ ครับ

เอาละครับ ได้ได้ข้อมูลเยอะเลยครับ เคลื่อนย้ายออกไปครับผม

นัทพลดิษยธรรมหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน
ขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับ

สวัสดีครับก็ได้รู้ว่า
จะดำเนินคดีสำหรับกลุ่ม
ผู้ต้องหาที่เป็นเอกชน
ส่วนข้อมูลว่า

คนละส่วนกันเอาละนี่คือ